คนบันเทิงวันนี้มีเรื่องมีราวเกี่ยวข้องกับคดีความหลากหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ

ทนับประพาวันนี้มีนัดนะ
กับตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปศประมาณสิบโมงเนี่ย
คุณเดี๋ยวต้องไปให้ปากคำเพิ่มเติม

เพราะว่าติดตามได้ในเรื่องของเงินที่มันหมุนเวียนอยู่ในบัญชีเธอกว่า สามสิบ ล้านบาทนั่นเอง
แต่ว่าเหมือนจะมีเรื่องเครียดแบบนี้ใช้ชีวิตยังไงดีล่ะแพทย์

ยังเห็นความสตรองของแพทย์ผ่านทางโลกโซเชียลค่ะ
ในเฟซบุ๊กอินสตราแกรมส่วนตัว

หลายคนบางคนอาจจะเป็นห่วงแพทย์ว่าเออแพทย์จะเป็นยังไงบ้าง
ไปส่องดูชีวิตนางยังปกติดีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าที่คุณแม่ดูแลน้องเรสซิ่งลูกชายวัยเดือนเศษ

ก็คือแพทย์เนี่ยไม่เคยละเลยหน้าที่ลูกกระตันอยู่นะคุณ
ดูแลคุณแม่อย่างไม่ขัดตกบกพร่องเลยทีเดียว
เห็นแบบนี้แฟนคลับก็ยังพอใจชื้นกันอยู่นะ
พากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจแพทย์เยอะเลยทีเดียว
โดยบอกว่าการที่แพทย์เป็นลูกกระตันยูดูแลคุณพ่อคุณแม่แบบนี้

จะทำให้เธอผ่านอุปสรรคแล้วก็เรื่องร้ายเหล่านี้ไปได้
ยังไงก็ตามเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ต้องติดตามกันต่อแล้วกันนะ
ความเคลื่อนไหวของเรื่องคดีความวันนี้

และหลังจากนั้นติดตามทางหน้าจอไทยรัฐของเรานี่แหละ
สรุปแล้วเรื่องนี้จะลงเอยยังไงกันดีค่ะ